ท่านผู้ชมครับเราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้เนี่ย
เรื่องนี้ท่านก็ลองส่งข้อความเข้ามาคุยกันดูว่าท่านเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร
มีข่าวมาสองสามวันแล้วแต่วันนี้ก็เริ่มมีบทพิสูจน์ออกมาแล้วนะครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่จังหวัดพัทธลุง
คุณเขมสอนนะอยู่ในพื้นที่หมู่สิบตำบลนาโนธอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะฮะ
ก็ปรากฏว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขามีต้นสตออยู่ต้นหนึ่งนะฮะ
หลายวันแล้วนะค่ะมันมีฝนตกลงมาตกตกมาอยู่ต้นเดียวอะ
ค่ะเฉพาะใต้ต้นนี้เท่านั้น มีน้ำไหลออกมา
ภาพเป็นหยดเห็นไหมคะเห็นไหมใช่ใช่เจ้าของบ้านก็งงเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
มันเป็นความแปลกประหลาดเป็นปรากฏการณ์อะไรหรือยังไง
คือตกจนแบบพื้นที่ใต้ต้นอะเปียกหมดเลยอะ
เขาก็เก็บไปไปดื่มกันค่ะเชื่อว่าน่าจะรักษาโรคได้
ชาวบ้านคนนี้เขาเชื่อนะมีชาวบ้านอยู่ที่หนึ่ง
เขาบอกว่าเนี่ยเขาก็เอาลงเอาน้ำไปให้คุณยายเขาดื่มคุณยายป่วยเป็นอำมพลึก
พอดื่มไปจากที่เป็นอมพลึกเฮ้ยลุกขึ้นมาเดินได้
ถึงขั้นยายให้พามาดูนี่เลยต้นสตอต้นนี้เลยว่าโอ้โหมันศักดิ์สิทธิ์จริง
โอ้โหแต่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญ
รีบออกมาบอกเลยว่าอย่าเอาไปดื่มนะฮะ นี่นี่เห็นไหมเนี่ยรูปหัวรูปหน้าเห็นไหม
รูปหัวรูปหน้ายังพอได้แต่ขอความร่วมมืออย่าดื่มค่ะ
คือย้อนไปก่อนหน้านี้เพิ่งไม่นานเพิ่งเป็นเรื่องของโครนผุด
ใช่แล้วคนก็เอาไปดื่มเหมือนกัน เนี่ยฮะบ้านหลังนี้นะครับ
ชาวบ้านมากันทุกวันมากันทั้งวันทั้งคืนครับทุกผู้ชมครับ
แห่กันมาสัมผัสมาดูปรากฏการณ์ประหลาดจากเหตุการณ์มีเม็ดฝนตกลงมาจากต้นสตอ
เพียงต้นเดียวที่อยู่หน้าบ้านของนายอรุณหนูรอด ตั้งอยู่เลขที่สองห้าเก้า
บ้านควนโท หมู่สิบตำบลเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนะฮะ
ลักษณะเหมือนกับหยดน้ำตกลงมาเหมือนเม็ดฝน
บางครั้งก็เป็นละอองก็มี ตกลงมาจากต้นสตอในรัศมีรอบประมาณห้าเมตร
ชาวบ้านบางคนก็เอาภาชนะมารองน้ำเอาไปใช้
เอาไปให้ผู้ป่วยในบ้านดื่มก็มีล้างหน้าล้างตาผสมน้ำอาบ
เพราะเชื่อว่าต้องเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์สามารถรักษาโรคต่างให้หายได้นะฮะ
บางคนก็พนมมือไหว้สวดมนต์นะอธิษฐาน
เชื่อว่าเนี่ยต้องเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน เจ้าของบ้านนะครับ
อ่าบอกว่าต้นสตอต้นนี้ปลูกมาสักยี่สิบแปดปีแล้ว ตั้งแต่สามมีนาคมที่ผ่านมา
พบว่าวันนั้นมีน้ำฝนตกลงมาก็สังเกตเห็นว่าเออทำไมตกเฉพาะต้นสตออยู่ต้นเดียว
หลังจากนั้นก็เฝ้าสังเกตดูพบว่านอกจากจะตกกลางคืนแล้วกลางวันก็ตก
ช่วงกลางวันมันมองไม่ค่อยชัด ไม่เหมือนกลางคืน ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
เพราะไม่เคยพบเห็นเรื่องแบบนี้มาก่อน ก็เลยถ่ายรูปแล้วโพสต์ลงโซเชียล
ทีนี้โอ้โหพอมีคนเห็นแห่กันมาดูมากมายนะฮะ
อ่าทั้งในพื้นที่ทั้งนอกพื้นที่มากันทุกวันนะครับ
เพื่อมาดูเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นที่บ้านของเจ้าของเขา
ทางกลางวันทางกลางคืน กลางวันนั้นไม่ก่อยเอ็นแต่อะไรกลางวันกลางคืน กลางวันก็ไปได้รู้เลยนะมันเราจำพัดแบบนี้มันก็รู้ได้ อ๋อที่เขาบอกกลางคืน คือมันตกมันตกประมาณนี้ตลอดหรือว่ามันเป็นแบบมันตกประมาณนี้ตลอด ก็มันตกอยู่ปันเนี้ยบางทีถ้าคนหมากๆมันก็นักมาบางทีก็มันก็อยู่ปันเนี้ยบางทีก็นักมาก็มันตกเป็นรุงเลย ในความเชื่อเรานี่
ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของความเชื่อนะคะ
เอาไปลูบหน้าเอาไปดื่มแล้วก็รักษาโรคได้
เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลพัทธลุงอยู่โรงพยาบาลยี่สิบเอ็ดคืน
คุณหมอก็เลยบอกว่าออกจากโรงพยาบาลไปรอดูอาการหลังรับการรักษา
แล้วเดี๋ยวจะส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
แต่พอออกมาได้สองคืนก็เห็นข่าวนี้ค่ะ
ตัวเองก็เลยไปเอาน้ำเนี่ยน้ำฝนที่ตกลงมาใต้ต้นสตอเนี่ย
เอาไปให้แม่ดื่ม เอาไปให้แม่ล้างหน้า
แล้วแม่บอกว่ารู้สึกดีขึ้น แล้วลุกเดินได้เลยอะ ครับ โอ้โห
เนี่ยค่ะก็เลยขอไปดูขอไปดูเหตุการณ์น้ำฝนประหลาดนี้ด้วย
แกนอนติดเตอยู่ยีเวทขึ้นเลยเลยโรงพยาบาลปัตตานีออกมาได้นอกคืนถึงการเนี่ยมีเป็นเนี่ยถึงกระเหมาหนำบุญไปกินถึงการขอไปกินกับพวกอะไรถึงการแกว่าแกมาที่นี่กันแกยกขึ้นยืนเองกัน
เจ้าที่ยกขึ้นไม่ได้เดินไม่ได้
แต่ว่านี่ก็แกยังเดินเองไม่ก่อยได้นี่ไหม

อืมทีนี้ค่ะ

ด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เดินทางไปที่บ้านหลังนี้นะคะ
ก็ชี้แจงว่าตรวจสอบแล้วค่ะถามว่ามีละอองน้ำจริงไหม
ก็มีจริงนะคะแต่ว่าเป็นละอองน้ำที่ตกลงมาแบบบางเบาอะค่ะ
ก็เลยเบื้องต้นตอนแรกนะตั้งข้อสันนิษฐานไว้กว้างว่า
น่าจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติของต้นไม้ตระกูลจามจุรี
หรืออาจจะเกิดจากแมลงซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นแมลงชนิดไหน
อันนี้ตอนไปตรวจครั้งแรกครับส่วนที่ชาวบ้านเอาไปดื่มเพื่อรักษาโรค
เจ้าหน้าที่ก็เลยประกาศเลยว่าไม่ควรนำไปดื่มนะคะ
เพราะอยู่ระหว่างการตรวจสอบตัวอย่างน้ำนะคะ
สำหรับเรื่องน้ำที่ เจ้าของบ้านหรือว่ามีราษฎรได้มานำกระมังมารองรองรับนะครับ
แล้วก็นำไปดื่มกินนะครับ
ขณะนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุง
ได้นำน้ำนี้ไปตรวจสอบแล้วนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
ขอเตือนพี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งนำน้ำนี้ไปบริโภค
หรือว่าไปดื่มกินนะครับเพราะว่ายังไม่ทราบว่า
ผลจะออกมาอย่างไรนะครับอาจจะเป็นอันตรายหรือไม่นะครับ
เพราะฉะนั้นให้รอการตรวจสอบผลการตรวจสอบก่อนนะครับ
ว่าผลเป็นอย่างไรนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยถ่ายภาพขึ้นไปบนต้นไม้ต้นนี้แหละฮะ
ท่านผู้ชมครับอ่าก็จะเห็นชัดนะครับว่า
ละอองน้ำปริศนาเนี่ยมันตกลงมาจากต้นสตอจริงนะฮะ
และอาจจะเป็นฉี่ของจักรจันทร์ ใช่ค่ะ

หยุดภาพให้ท่านเห็นนะครับจะได้เห็นชัดนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีในพื้นที่เราไปถ่ายภาพมานะครับ
ให้ท่านดูง่ายขึ้นว่าเออนี่มันมีอยู่
มันปล่อยฉี่ออกมาหรือเปล่า ใช่ก็คือเห็นภาพค่อนข้างชัดนะคะ
คือในอำเภอเมืองพัทธลุงก็บอกเองนะคะว่าพิสูจน์แล้วอะ
เห็นภาพชัดแล้วว่าเป็นจักรจันทร์ฉีดพ่นน้ำ
ไม่ได้เกิดจากต้นไม้ที่ผิดธรรมชาติไม่ได้เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นแมลงฉีดพ่นน้ำหรือเขาเรียกกันว่าเป็นฉี่ของจักรจันทร์
มันคงจะอยู่แบบเยอะมากหลายตัวอะไรอย่างนี้
เป็นดงของมันเลยก็เลยเนี่ยออกมาเป็นละอองเลยเป็นฝนเลยอะนะ
แต่ชาวบ้านเขาก็ ก็ยังไม่เชื่อค่ะว่าเป็นฉี่จักรจันทร์
มันเป็นความเชื่อนะเขาเชื่อของเขา เขาเชื่อไปแล้วใช่
บางคนก็มาดื่มมากินแล้วก็รู้สึกอาการป่วยต่างดีขึ้นไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
ก็หลายคนก็ยังมาอีกเนี่ยเห็นไหม
เพจเฟซบุ๊คของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
อาจารย์เจตก็ได้โพสต์ข้อความอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าน้ำที่คนเข้าใจว่าเป็นฝนเนี่ยมันคือฉี่จักรจันทร์จริง
แล้วก็เคยเจอกับตัวเองหลายครั้งเวลาไปเดินป่า
ลงมานี่แบบคือเปียกเลยอะลงมาแบบเปียกเลย
พร้อมกับเสียงจักรจันทร์ร้องดังลั่น
คือไม่รู้ว่าตอนกลางคืนหรือกลางวันนี้มีเสียงจักรจันทร์ร้องด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ซึ่งอาจารย์เจตนะครับบอกว่าความขำก็คือ จะเก็บไปกินไปรักษาโรคกันทำไม

ใช่ค่ะเรื่องความเชื่อเราก็เข้าใจนะคะว่า
ไม่ว่าจะดื่มอะไรกินอะไรถ้าใจคิดว่าดื่มแล้วหายกินแล้วหายบางทีมันหายนะคุณภาคภูมิ
จิตสั่งกายไงจิตมันสั่งว่าหายอะบางทีมันหาย
แต่มันต้องรอผลพิสูจน์เรื่องอันตรายที่มีหน่อยก็แล้วกัน
ที่เป็นห่วงก็คือบางทีอาจจะสกปรกแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ